ผมนายพัฒนาสรรพโส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ เจอกับท่านประธาน
อีกครั้งนะครับ พอดีวันนี้ผมอภิปราย
คมนะครับก็ เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย ต้องขอขอบคุณ
ท่าน นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับที่มอบหมายให้ผม อภิ
ปรายไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตาม
มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งรัฐธรรมนูญ ราชอาณาจักรไทย
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านประธานครับ อ่า
ก่อนที่ จะอภิปรายท่าน รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงคมนาคม
ผมอยากกลับเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า รัฐบาลชุด
นี้เป็นรัฐบาลที่ พี่น้องประชาชน เกิดความเบื่อหน่าย ไม่
ได้รับการยอมรับ มากที่สุด เป็นประวัติการ โดยเฉพาะอย่าง
ยิ่งหัวหน้ารัฐบาล พณท่านนายกรัฐมนตรี ท่านพลเอก
ประยุทธ์จันโอชา ผมอยากกลับเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับ
ว่า ในห่วง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อาจจะมาก
กว่านั้น ท่านพณรัฐมนตรีได้เดินทางไปจังหวัดสกลนคร
ผมเองก็ไม่แปลกใจนะฮะ ท่านก็ต้องลงพื้นที่นะครับ
ตามที่ท่านเป็นประมุขฝ่ายบริหาร แต่ผมอยากกลับ
เรียนท่านประธานว่าในการลงพื้นที่ มีพี่น้องประชาชน
นะครับเล่าให้ผมฟัง วันนั้นผมไปที่ตำบลท่าศิลา
บ้านศรี สุขห้วยโมง พบยายหลัดท่านประธานชื่อยายหลัด
แกบอกว่าท่านผู้แทน โดนหลอกเขาบอกผมบอกหลอกเรื่อง
อะไร เขาบอกหลอกว่า ไปรับบริจาคพันปลา เขาก็ไป
นะครับพี่น้องประชาชนเพราะตอนนี้เขาลำบากมาก มีกลุ่ม
บุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นกลุ่มของผู้ช่วยอดีตผู้
ช่วยรัฐมนตรีนะฮะ มาบอกว่าไปรับพันป่าพอเขาไป
ถึงพบคณะนายกให้ท่านประธาน
เขาก็จะกลับบ้านก็ไม่มีรถจะกลับ เขาก็ได้รับกระดาษแผ่น
หนึ่งฮะ เขียนอะไรทราบไหมฮะท่านประธาน ประยุทธ์อยู่
ต่อประยุทธ์อยู่ยาวประยุทธ์สู้สู้ เนี่ย สังคมไทยวันนี้มันเกิด
เรื่องแบบนี้ได้อย่างไร ผมถึงอยากกราบเรียนท่านประธานกับเพื่อน
สมาชิกว่าเราต้องยอมรับข้อเท็จจริง ว่ารัฐบาลมันไปไม่ได้แล้ว
เข้าเรื่องท่านประธาน ผมวันนี้ผมอภิปรายรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เมื่อสักครู่นะครับ
เพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกล นะครับเขาบอกว่าเขาเป็นซีรีส์หนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยว ท่านทวีสอดส่องเป็นซีรีส์สองบังเอิญมันเป็นเรื่อง
ประจวบเหมาะท่านประธานไม่ได้นัดไม่ได้เตรียมกันเลยนะ
สมาชิกเมื่อสักครู่ พูดเรื่องอดีต ผมเองเนี่ยจะทำนายอนาคตเลยนะครับ
ทำนายอนาคตนะครับว่า ตอนนี้รัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยครับ
แห่งค่ายภูมิใจไทยเนี่ย ท่านกำลังคิดการจะทำอะไร

จัดงบเอื้อประโยชน์
งบประมาณรายจ่ายปีหกหก
ผมจะพูดสองกรมครับ กรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบท
งบประมาณรายจ่ายปีหกหกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าล้านนะครับ
ทชสี่หมื่นเจ็ด เป็นรายจ่ายประจำ
กรมทางหลวง ประมาณ ห้าพัน กว่า
ทางหลวงชนบท หนึ่งพันห้าร้อย กว่า เป็นงบลงทุน หนึ่งแสน หนึ่งหมื่น กว่า
เป็นทางหลวงชนบท สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้าน จังหวัดบุรีรัมย์
ด้านล่างนะฮะท่านประธาน ในสไลด์ผมงบลงทุน
กรมทางหลวงบวกทางหลวงชนบท ห้าพันสี่ร้อย กว่าล้าน ประมาณนะครับผมใช้คำว่าประมาณกันแล้วกัน
ถ้าเปรียบเทียบบางคนบอกว่ามันก็ได้ประมาณ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ตั้งแต่สมาชิกอภิปรายตั้งแต่วาระหนึ่งนะครับวาระรับหลักการตอนงบประมาณเข้า
แต่ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ท่านประธานทราบไหมครับว่า งบประมาณแสนกว่าล้านเนี่ย
ถ้ามีใจเป็นธรรมนะครับ กระจายไปเกือบทุกจังหวัด
มันก็จะตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วครับ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมากกว่าที่อื่นเขา สี่ห้า เท่านะฮะ
เป็นเงินห้าพันกว่าล้านเดี๋ยวท่านประธานตามผมมาครับ
ขอสไลด์ที่สองฮะ ท่านประธานดูนะฮะ
จังหวัดบุรีรัมย์ เฉพาะกรมทางหลวงนะครับ
สองพันกว่าล้าน สกลนครไม่น้อยหน้าครับท่านประธานเพราะเป็นจังหวัดผม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย มุกดาหารสองร้อยสามสิบเจ็ด
อุบลราชธานี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ทำไมผมต้อง
หยิบยกจังหวัดมุกดาหาร เข้ามาอยู่ในหนึ่งในสี่
แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีเข้ามาอยู่หนึ่งในสี่ ขอสไลด์ถัดไปครับ
มันมีสีแดงแดงแล้วก็สีน้ำตาลเข้มๆนะครับ
ท่านประธาน ผมยังจำได้ วันนั้นท่านรัฐมนตรี
ทำให้เตรียมการมาไว้เรียบร้อยเสร็จสับมีเส้นกราฟ
การได้รับงบประมาณของจังหวัดบุรีรำ
ตั้งแต่สิบสามปีย้อนหลังนะครับท่านก็ว่าไป
แต่ท่านประธานมาดูครับ สีแดงแดงอะจังหวัดบุรีรัมย์
ศรีสะเกษสุรินทร์วันนี้ผมจะไม่พูดถึงศรีสะเกษสุรินทร์นะครับ
พอดีเจอพี่ชายผมที่อดีตก็อยู่ด้วยพรรคด้วยกันฮะวันนี้เจอกันข้างนอก
แกก็บอกอย่าพูดเรื่องศรีสะเกดนะ เพราะว่า แกไปอยู่กับภูมิใจไทย
ผมก็จะไม่พูดถ้าผมรับปากกันแล้วว่าศรีสะเกษสุรินทร์ก็ได้งบเยอะครับ
สุรินทร์ก็มีที่ไปที่มานะครับ พรรคของท่านนายกเองอะ
จากประชารัฐเดี๋ยวก็ไปอยู่ภูมิใจไทยก็คอยติดตามดูฮะ

อุบลราชธานีท่านประธาน เป็นจังหวัดที่มีสีน้ำตาลเข้มเนี่ย
เขาเรียกว่าเก็บภาษีประมาณ ห้าพัน กว่าล้าน
แต่ถ้าสีแดงเนี่ยอยู่ในไม่เกิน สามพัน ล้าน ที่มีภาษีส่งกลับเข้าส่วนกลาง
จังหวัดมุกดาหารก็เป็นสีแดงฮะจังหวัดเล็กนะ
แต่ว่าได้รับรางวัลติดหนึ่งในห้าที่สามารถเก็บภาษีได้มาก
นี่ผมคิดประมาณ สองสาม ปีย้อนหลังนะก่อนห้วงโควิด
เนี่ยที่ผมชี้ให้เห็นว่า สี่จังหวัด มีสกลนครด้วยสีแดง
ภาษีใกล้เคียงกับจังหวัดบุรีรำเพราะว่าท่านรัฐมนตรีตอบเองนะครับ
ท่านขึ้นมาอภิปรายตอบเพื่อนสมาชิกบอกว่า จังหวัดบุรีรัมย์เก็บภาษีได้
ทำไมถึงได้รับงบประมาณเยอะ ท่านก็ไม่ต้องตอบผมอีกนะตัวนี้ครับ
เพราะว่าผมมีคำตอบว่ามันไม่ได้ไม่แตกต่างจากจังหวัดอื่น

ผมจะอธิบายอย่างนี้ฮะ ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย
ติดตามเรื่องนี้เป็นอย่างมาก กิจกรรมของกรมทางหลวงเนี่ย
ในการพิจารณาที่จะให้หน่วยรับงบประมาณได้รับงบประมาณแต่ละ ส่วนส่วนเนี่ย
เขาจะแยกเป็นกิจกรรมประมาณนี้แหละฮะ โครงข่ายทางหลวงได้รับการพัฒนา
โครงข่ายทางหลวงบำรุงรักษาโครงข่ายทางหลวงมีความปลอดภัย
หน่อยนะครับเรื่องนี้ มีความปลอดภัย
ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองทางหลวงเชื่อมโยงทางหลวงแผ่นดิน
อะไรต่างพวกนี้ประมาณสิบกิจกรรม
เดี๋ยวท่านตามผมมาท่านประธาน ขอสไลด์ถัดไป
ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบสี่ครับท่านประธาน ได้รับงบประมาณสองร้อยกว่าล้านนะครับ

ได้รับในกิจกรรมโครงข่ายทางหลวงได้รับการบำรุงรักษาห้าตอน
ทางหลวงเชื่อมโยงเจ็ดตอน
ถ้าเราฟังปกติมันก็ไม่เหมือนมีอะไรเกิดขึ้น

ได้สิบสองตอนหมายเลขยี่สิบสี่นะฮะสายเดียวนะสิบสองตอนนะ
เขาเรียก เจตนาแบ่งซื้อแบ่งจ้าง
ผมเข้าใจเจตนาท่านรัฐมนตรีนะครับ เพื่อนสมาชิกเมื่อสักครู่จากพรรคก้าวไกลขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
ท่านบอกว่าจังหวัดที่เกี่ยวข้องกับท่านได้รับงานเยอะแยะไปหมด
เจตนาแบบนี้เนี่ยภาษาเขาเรียกว่าไม่ต้องการให้สำนัก ก่อสร้างนะครับ
ทางที่สอง ที่หนึ่งและที่สองนะฮะจังหวัดบุรีรัมย์
เขาไปประกวดราคาที่กรม มันอาจจะต้องใช้ชั้นหนึ่ง ชั้นพิเศษ
เดี๋ยวงานมันแตก ต้องเอากลับไปทำที่จังหวัด
แขวงทางหลวงบุรีรำเป็นคนดำเนินการ เนี่ยกรมบัญชีกลางนะครับ
ไปถามคนกรมบัญชีกลาง ต้องตามเช็คบิน
อธิบดีกรมทางหลวงผอสำนักงบประมาณคุณ

ถ้าเพื่อนสมาชิกบอกว่าอ้าวก็เผื่อเส้นทางนี้
เขาให้เยอะมันมีความจำเป็นนะครับไม่ว่ากัน
แต่ผมมองว่าแบ่งซื้อแบ่งจ้างขอสไลด์ถัดไป
เข้าส่งเข้าประกวดนะท่านประธานสวยงามมากเลย
เกือบจะเป็นสี่เลนหมดอยู่แล้วนะฮะทางหลวงหมายเลขยี่สิบสี่
สวยงามจริงๆผมไม่เข้าใจเจตนาว่าไปสิบสอง โครงการกันแล้วกันอย่าบอกสิบสองตอน
เป็นสายเดียวเนี่ยท่านเอาไปทำอะไร
สิบสองสัญญานะ ดูดิ ท่านดู
ถนนอย่างเงี้ยพร้อมส่งเข้าประกวดได้เลยนะท่านประธาน
ผมก็ไปเจออยู่ป้ายหนึ่งนะท่านประธาน

ก็สนามแข่งรถแล้ว ก็พอจะเข้าใจ
แต่ก็ยังใจกว้างนะท่านประธานไม่ว่ากัน
เพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญวันนั้นท่านรัฐมนตรีก็ได้ตอบแล้วบอกว่า
เป็นแหล่งรายได้ของพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรำ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดวันนี้ ผมดีใจกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะ
ที่ได้รับงบประมาณเยอะเยอะ แต่ผมเสียใจนะครับ
เสียใจที่ผมเป็นคนไทยไม่ใช่คนจังหวัดบุรีรำ
แต่ดีใจกับท่านนะฮะ เราก็ยังใจกว้างอีกท่านประธาน
อาจจะมีแค่สายทางหมายเลขยี่สิบสี่ ขอสไลด์ถัดไปฮะ
ไอ้เราก็ช่างสังเกตท่านประธานผมก็ไปเปิดในเล่มงบประมาณขาวคาดแดงแล้ว
ไม่ได้ไป ไปหาจากที่ไหนมาหรอก ไม่มีเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงที่ไหนให้ผมมา
ผมไปเปิดเองครับ ผมก็เป็นโปรเจกต์กรมทางหลวงมาพอสมควร
ก็เข้าใจเรื่องงานพวกนี้ดี ก็ไปดูทางหลวงหมายเลขสามสี่แปดนะครับ
แปดตอนนะครับท่านประธาน แปดตอนสองร้อยกว่าล้าน
แบ่งซื้อแบ่งจ้างอีกแล้วครับท่านประธานสามกิจกรรม
ได้รับการบำรุงรักษาทางหลวงแผ่นดินทางหลวงเชื่อมโยงสามกิจกรรม
ก็แบ่งไปเพื่อเจตนาหลบเลี่ยงกันมาธิการไม่ให้เขาเห็น
ก็เอาอยู่คนละกิจกรรมอะท่านประธาน ไม่รู้ได้ยินผมหรือเปล่า
ไม่รู้นะอนุกรรมธิการ เนี่ยทางหลวงเนี่ย
ยังมีโอกาสนะฝากกรรมธิการด้วย เพื่อหลบเลี่ยง
ไม่ให้มาอยู่กิจกรรมเดียวถ้าอยู่กิจกรรมเดียว
เดี๋ยวจะเห็นนะครับท่านประธาน โดยปกติถ้าไม่แบ่งซื้อแบ่งจ้าง
ให้สำนักก่อสร้างทางเขาทำเนี่ย มันก็ต้องใช้ชั้น
งานเกินหนึ่งร้อยล้าน ผมก็ยังพอรับได้อีกท่านประธาน
ขอสไลด์ถัดไป ตัวเลขสามตัวถนนสามสี่แปดนะครับ
เดี๋ยวดูภาพนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ
ไปที่สองสี่สี่ห้าเลยครับถนนสี่ตัว
ถนนสี่ตัวเนี่ยนะครับถ้าเป็นถนนบ้านเรา
ก็ส่วนมากก็อำเภอสู่อำเภอแล้วฮะ ก็เจ็ดตอนอีกฮะ
แบ่งซื้อแบ่งจ้างอยู่เหมือนเดิมนะท่านประธาน
เจ็ดตอนสองร้อยกว่าล้าน
ผ่านสนามช้างอารีนาท่านประธาน ก็เป็นแหล่งแหล่งเก็บภาษี
แหล่งรายได้ของพี่น้องชาวบุรีรำนะผมภาคภูมิใจด้วยนะ
เส้นทางสายนี้ ขอสไลด์ถัดไปนะครับดู
ก็เป็นด้านซ้ายล่างท่านประธานก็คงจะขยายเป็นสี่เลนนะ
ผมดูแล้วก็คงจะพยายามทำให้เป็นสี่เลน
เกือบทั้งจังหวัดแล้วฮะ ถ้าดูโครงการแบบเนี้ย
ขอสไลด์ถัดไป หมายเลขสี่ตัวอีกครับท่านประธาน
ทางหลวงสองศูนย์เจ็ดสี่แปดตอนอีกแล้วนะฮะสองร้อยกว่าล้าน
แบ่งซื้อแบ่งจ้างอีกแล้วฮะ ไม่รู้หลบเลี่ยงอะไร
ทำไมไม่ให้สำนักก่อสร้างเขาทำไม่ให้กรมเขาทำ

ขอภาพสองศูนย์เจ็ดสี่ด้วยครับสไลด์ถัดไป ดูดิท่านประธาน
สวยงามครับท่านประธาน ถนนดีทุกเส้นแหละครับ
ประธาน สายสองหนึ่งเก้าก็สี่ตอนนะร้อยห้าสิบเกือบเกือบร้อยห้า
สิบล้าน แบ่งซื้อแบ่งจ้าง ขอสไลด์ถัดไป สายสองแปดแปด
ก็วงแหวนรอบเมืองบุรีรำนะฮะสวยงามมากนะครับวงแหวน
รอบเมืองก็เอาไปอีกสองตอนสี่สิบกว่าล้านไม่รู้ไป

ขอสไลด์ถัดไปครับ สองศูนย์เจ็ดสาม ก็ดูสภาพถนน
ท่านประธาน เดี๋ยวผมให้ดูสภาพถนนก่อนเดี๋ยวหลังหลัง
ผมจะมีสไลด์เปรียบเทียบ นี่คือในส่วนของกรมทางหลวง
ขอสไลด์ถัดไปครับเดี๋ยวทางหลวงชนบทจะน้อยหน้า แขวง
ทางหลวงชนบทจังหวัดบุรีรัมย์ท่านประธานดูนะฮะดู
สไลด์ผม จังหวัดบุรีรัมย์สองพันสี่ร้อยกว่าล้าน
สกลนครไม่น้อยหน้าครับสี่ร้อยกว่า มุกดาหารสี่ร้อย อุบล
ราชธานีสี่ร้อยเก้าผมถึงบอกจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
ข้างหลังบอกซวยนะครับ พอดีท่านสมคิดท่านอยู่จังหวัดอุบล
เขาบอกไม่ซวยหรอกฮะเราก็มีความภาคภูมิใจที่เป็นพี่น้อง
ชาวอุบลแต่ก็ดีใจกับพี่น้องชาวบุรีรำ สองพันสี่ร้อย กว่า
ล้านท่านทำได้อย่างไร พรุ่งนี้ นะครับ ถ้าญาติพี่น้องผม
เป็นอธิบดีกรมทางหลวงชนบทกรมทางผอสำนักงบ
ผมไปยื่นใบลาออกเลยฮะ ผมจะไปบอกว่าไปยื่นใบลาออก

คุณไปเชื่อใคร อธิบดีกรมทางหลวงชนบท สองพันสี่ร้อย กว่าล้าน
ขอสไลด์ถัดไปครับ ให้ดูท่านประธานดูรูปภาษีเหมือนเดิมแล้วฮะ
ภาษีก็ไม่ได้เก็บแตกต่างจากคนอื่นเขา ขอสไลด์ถัดไปครับ
กิจกรรมก็เหมือนกับกรมทางหลวงแหละฮะแยกกิจกรรมให้ดูดี
เนี่ยกิจกรรมที่ผมบอกอะ ไม่อยากให้อยู่ในกิจกรรมเดียวกันเดี๋ยวกรรมาธิการนะครับ
หรือว่ารู้หรือไม่ทราบนะฮะ อาจจะตามทันไปปรับลด
ก็คงอยู่คนละหน้านะครับอยู่คนละกิจกรรม ก็มองไม่เห็น

โครงการพัฒนาและสะพานโครงข่ายทางหลวงชนบท
สนับสนุน ด้านคมนาคมและระบบโลจิสติก
สิบแปด สายทางจังหวัดบุรีรัมย์ท่านประธาน นครพนมจังหวัดท่านประธานผมกลัวน้อยหน้าครับ
ผมจัดมาให้ด้วยเก้าสายทางนะครับสี่ร้อยกว่าล้านสี่ร้อยเก้าสิบแปดก็ใกล้เคียงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แต่ท่านดูจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยภาษีเขาก็เก็บกว่าได้มาก
เนี่ยท่านสสชูวิทย์ก็นั่งน้อยใจอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย นะครับ
พื้นที่ก็ใหญ่ประชากรก็เยอะภาษีเก็บได้มากกว่าใช้ตรรกะอะไรคิด
ถึงให้งบประมาณเขาสองร้อยกว่าล้าน น้อยกว่าจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดนครพนม

โครงข่ายทางหลวงชนบทได้รับการบำรุงรักษา
ไอ้นี่ต้องย้ำนะครับผมเน้นตั้งแต่แรกบำรุงรักษาก็คือ
ถนนตรงไหนเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อก็ต้องดูแล
ท่านดูจังหวัดบุรีรัมย์ สามสิบเจ็ดสายทางนะครับเจ็ดร้อยกว่าล้าน
นี่ทางหลวงชนบทนะครับแขวงการทางนะครับ
ไม่ใช่กรมทางหลวงนะแขวงการทาง ชนบทจังหวัดบุรีรัมย์
ผมว่าผอสำนักตอนนี้อยากไปเป็นแขวงการทางที่บุรีรำหมดแล้วครับ
งบปรับเกือบเกือบสามพันล้านแบบนี้ไม่มีใครอยากเป็นผอสำนักแล้วครับ
พระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ผมจะไม่เอาศรีเกตกับสุรินทร์
ก็ได้งบเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ผมไม่พูด
เพราะว่าเจอพี่ชายผมบอกอย่าพูดเรื่องศรีเกตสุรินนะ
อายุทยาสิบสองสายทางนี่ผมบอกว่ามาเปิดตัวอีกเหมือนกันนะ ศรีสะเกษบุรีรัมย์ก็
ศรีสะเกษสุรินทร์ก็โฆษณาให้เขาด้วยสิ

จริงท่านประธานถ้าไม่แทรกผมนี่ไม่เป็นไรเลยนะฮะท่านประธาน
ผมกำลังมาดีดีนะครับ เราเราดีกันอยู่นะฮะท่านประธาน
กับเครื่องด้วยกันทุกอาทิตย์เลย
กว่าล้านนะฮะ ห้าร้อยกว่าล้านพระนครศรีอยุธยา
อุบลท่านดูอุบล สี่สายทางครับท่านประธาน
บวกลบไม่เป็นไรนะถ้าผมผิดพลาดเดี๋ยวท่านมาตอบ
ท่านมาตอบว่าผมดูในเล่มขาวคาดแดงเนี่ยมันผิดพลาด
ล้านนะครับดูท่านชูวิทย์น้ำตาไหลเลยมั้งครับป่านเนี้ย
เศร้าอยู่สกลนครนะครับไม่น้อยหน้าหรอกฮะ
ไม่น้อยหน้าอุบลราชธานีสี่สายทางเหมือนกันแปดสิบเจ็ด
พูดถึงกิจกรรมบำรุงรักษานะครับ ไม่ใช่ทั้งจังหวัด
ทั้งจังหวัดอะสี่ร้อยกว่าล้าน กิจกรรมบำรุงรักษา
จังหวัดบุรีรำผมก็เอาภาพมาให้ดูเนี่ยมันไปเสียหายตรงไหนทำไม
บำรุงรักษาทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ ขอสไลด์ถัดไปครับ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับท่านประธานดูให้ดีนะฮะ
โครงการอำนวยความปลอดภัยสนับสนุนด้านคมนาคมและระบบโลจิสติก
ก็คือระบบขนส่งนั่นแหละครับ จังหวัดบุรีรัมย์หกสิบเอ็ดโครงการ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
รวมทั่วประเทศนะครับท่านประธานเจ็ดสิบเก้า โครงการ สามพันสามร้อย ล้าน
นี่คือเจ็ดสิบหกจังหวัดนะเขารวมกันมันแค่สามพันสาม
แต่บุรีรำเนี่ยล่อเข้าไปหกสิบเอ็ดโครงการนะครับ
ทั้งประเทศมีอยู่ประมาณร้อยสี่สิบกิจกรรมเนี้ย

บุรีรัมย์พันร้อย ทั่วประเทศ สามพันสามร้อย
ผมว่ากรมทางหลวงนะปีหกเจ็ดปีหน้านะ
ถ้าตั้งงบประมาณกิจกรรมนี้ท่านต้องเปลี่ยนชื่อ

โครงการอำนวยความปลอดภัยจังหวัดบุรีรำ
สนับสนุนด้านคมนาคมและระบบโลจิสติก
ผมจะต้องไม่ต้องมาอภิปราย
เพราะว่ากิจกรรมมันสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์โดยเฉพาะ

ขอภาพต่อไปทำไมผมถึงต้องเน้นย้ำนะครับว่า

เนี่ยท่านดูนะครับถนนนี่ก็สวยงามเหมือนกัน

วันนั้นหาลือไปแล้วทางหลวงหมายเลขสองสอง
อำเภอวลิชภูมิกุดบากภูพาน
เป็นถนนระหว่างอำเภอสามสี่อำเภอนะครับ

ผมได้มาจากกู้ภัยคำหอมนะครับ

ที่เขาคอยช่วยเหลือพี่น้อง
ประชาชนที่เกิดอุบัติเหตุ ขอสไลด์ถัดไปอีกท่านดูภาพนะครับ
ดูอุบัติเหตุปีละเป็นร้อยร้อยครั้ง ขอสไลด์ถัดไป
เนี่ยผมเปรียบเทียบให้ท่านประธานดูนะครับว่า กิจกรรมความปลอดภัยเนี่ย
ทำไมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์มันเยอะแยะและจังหวัดอย่างนี้เนี่ย
ไหลทางไม่มีอะอธิบดีกรมทางด้วยคุณทำงานกันยังไง
พอสำนักงบประมาณทีท้องถิ่นน่ะบอกให้กระจายกระจาย
และอย่างนี้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่
กระจุกตัวนะครับข้างหลังบอกกระจุกตัว

จะให้ผมมองยังไง ขอสไลด์ถัดไปครับ

ยวล่ะครับเรื่องนี้ สมคบคิดครับท่านประธาน
ไม่ใช่สมคิดเชื้อคงนะครับอันนี้คือสมคบคิดกัน
เอื้อประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างกรมทางหลวงสำนักงบประมาณ
กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ผมเห็นแล้ว มันท้อใจนะท่านประธาน
ว่าบ้านเรานะครับถ้ามีผู้บริหารอย่างนี้เนี่ย

สิ่งต่างๆนะครับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย

ขอสไลด์ถัดไปนะครับ จะได้เห็นด้วยกันนะครับ
จะได้บันทึกไว้ในสภาแห่งนี้ ผมมองว่าจัดงบเอื้อประโยชน์
ขาดจริยธรรมเลยนะครับเรื่องนี้ ตามประมวลตามประมวลจริยธรรมของ
ข้าราชการการเมืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
สองข้อ ไม่กระทำการใดที่ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์
ของการดำรงตำแหน่ง เนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับ
เนี่ยเขาให้ปฏิบัติอย่างนี้นะครับ แล้วดูจัดงบประมาณเนี่ยฮะ

กับการดำรงตำแหน่ง แต่ท่านจะลุกมาตอบผมบอกว่า
ผมไม่รู้เรื่องท่านสมาชิกนี่ ท่านกรมทางหลวงแขวงการทาง บุรีรัมย์เนี่ย
เขาเป็นคนดำเนินการกรมทางหลวงเป็นคนดำเนินการ
ผอสำนักงบประมาณเป็นคนดำเนินการ ไม่เป็นไรครับท่านประธาน ผมเชื่อ
ผมเชื่อว่าถ้าท่านตอบแบบนี้ผมก็เชื่ออีกฮะ
แต่ท่านหลีก หนีประเด็นนี้ไม่ได้ขอสไลด์ถัดไปครับ
ก็อยู่ในหมวดจริยธรรมเหมือนเดิมฮะ แสดงความรับผิดชอบตามควรแก่กรณี
เมื่อปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือผิดพลาด ก็ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าท่านเป็นฝ่ายบริหารนะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการมันผิดพลาดไปแล้ว
ท่านก็ต้องรับผิดชอบ ถ้าเป็นผมมีบุญวาสนาได้ไปนั่ง
เสนาบดีรัฐมนตรีคมนาคมถ้ามีคนมาพูดแบบนี้
พรุ่งนี้ผมลาออกเลยครับไม่ต้องรอให้ท่านประยุทธ์ปลด
แต่ไม่กล้าหรอกฮะท่านประยุทธ์ ถึงวันนี้ถึงอภิปรายครั้งนี้นะครับ
ถึงทุกท่านจะได้รับความไว้วางใจทั้งหมด
ผมก็เชื่อว่าท่านประยุทธ์คนดีเนี่ยไม่กล้าปลดท่านหรอก
ก็สโลแกนพรรคเพื่อไทยอะท่านเป็นนั่งร้านอย่างดีอยู่แล้ว
มีคนนั่งอยู่บนนั่งร้านจะทำให้ขานั่งร้านตัวเอง
มีปัญหาเนี่ยไม่มีคงไม่กล้าแล้วฮะ
แกดีแต่พูดนะท่านนายก ขนาดพูดชัดเจนขนาดนี้นะครับ
ผมเชื่อว่าท่านก็ไม่กล้า สิ่งที่ผมอยากกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า
ผมอยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ท่านช่วยตอบผมหน่อย
วันนี้ถ้าท่านตอบไม่ได้ไม่เป็นไรครับ วันศุกร์ก่อนที่จะลงมติไม่ไว้เอ่อ
ยกมือนะครับผมอยากให้ท่านรวม งบประมาณตั้งแต่ท่านเข้ามารับตำแหน่ง
ถ้าท่านจริงใจนะครับ เริ่มเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
งบเหลือจ่ายผมขอแค่กรมทางกับทางหลวงชนบท
งบเหลือจ่ายงบเงินกู้งบประจำปี ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์มันได้เท่าไหร่
ผมว่าไม่ต่ำกว่าหมื่นห้าพันล้านนะฮะ ท่านฟังไม่ผิดหรอกสมาชิก
ท่านรวมให้ผมหน่อยแล้วก็มาตอบให้ผมชัดๆนะครับ
ไม่ต้องดังมากก็ได้นะครับ อยู่ที่ท่านจะกล้าไหม นะครับ
ผมก็จะคอยดูนะครับ ผมจะบอกคนสรุปของพรรคเพื่อไทยสุดท้ายด้วยนะครับ
ผมฝากไว้ด้วยใครสรุปก็อย่าลืมถามให้ผมเรื่องนี้
แต่ตัวผมเองก็ไม่ได้คาดหวังนะครับว่า จิตสำนึกของฝ่ายบริหารนะครับว่า
ในเมื่อท่านดำเนินการเยี่ยงนี้แล้วเนี่ย ท่านจะกล้ารับผิดชอบไหม
ผมไม่มุ่งหวังนะครับและก็ไม่คาดหวังในตัวของฝ่ายบริหารด้วยว่า
ท่านพร้อมจะลาออกในเมื่อเกิดข้อผิดพลาด แสดงจิตสำนึกอะไรต่างๆพวกนี้
แต่สิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ ผมคาดหวังที่เพื่อนสมาชิกนะครับ
ข้อมูลอย่างนี้นะครับหลักฐานชัดเจนอย่างนี้
เพื่อนสมาชิกนะครับเราต้องแสดงสำนึก
สำนึกความเป็น ผู้แทนราษฎรที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทย
ด้วยการยกมือนะครับ ไม่วางอีวางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
ผมจะรอดูในวันเสาร์นะครับว่าสิ่งที่ผมร้องขอเพื่อนสมาชิก
แสดงสำนึกสร้างประวัติศาสตร์ไว้ในสภาแห่งนี้
ร่วมกันไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ